คุณผู้ชมเรื่องการเมืองที่เราคุยกันอยู่แทบทุกวันเนี่ย
คือรายละเอียดหลักยังไงก็จะต้องรอ เก้า พฤษภาคมถูกไหม
แต่ว่าอีกประเด็นนึงที่พูดกันทุกวันจริง
เรื่องอากาศค่ะ ไปไหนมาไหนเจอหน้าใครก็ได้

ทีนี้ทำยังไงล่ะคะพอร้อนขนาดนี้แล้ว
เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงให้ไม่ป่วยจากอากาศร้อนต่าง
วันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันค่ะกับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะคะ

ถึงแม้เราจะชาชินกับอากาศร้อนเพราะเมืองไทยเป็นเมืองร้อน
แต่ปีนี้มันมันร้อนมากจริงร้อนติดอันดับโลก
วันก่อนที่ไหนล่ะลำปาง ก็เอากระทะใส่น้ำมันแล้วมาวางไว้กลางแดดทอดไข่ ทอดไข่ได้เลย
แล้วเดี๋ยวในข่าวเนี่ย ที่โปรยไปเมื่อสักครู่ว่าร้อนจนกระทั่งรถไหม้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เออแต่ว่าเอาเถอะ เราอยู่เมืองร้อนก็ต้องทน
แต่คำถามก็คือว่า เราควรจะดูแลสุขภาพยังไงในหน้าร้อน
อันนี้ก็มีคำเตือนเยอะแต่ว่าคนที่น่าจะมีข้อมูลและคำเตือนที่ดีที่สุดคือ
อธิบดีกรมอนามัย ของกระทรวงสาธารณสุข แพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากร
อยู่กับผมตอนนี้นะครับสวัสดีฮะท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุภาพ ครับเอาหลักๆเลยเอาหลักๆเลยอะไรที่พึงระวังมากที่สุดในช่วงหน้าร้อนมากๆแบบนี้
มีอยู่สามเรื่องค่ะ หนึ่งอุณหภูมิร่างกายของเราจะสูงขึ้นตามอุณหภูมิของอากาศ ครับฮะ
อันที่สองก็คือของที่เรากินเข้าไป เพราะว่าจะสัมพันธ์กับเรื่องโรคที่พบบ่อยช่วงหน้าร้อนก็คือท้อง เสีย ฮะ
ครับ อันที่สามก็คือเรื่องอารมณ์อะค่ะ อากาศร้อนบางทีก็ทำให้อารมณ์ไม่ปกติเหมือนกัน อืม
มันก็ต้องฝากสามเรื่องนี้ค่ะ ครับ
ครับผมผมมีไลน์ที่เขาส่งกันและอ้างว่าเป็นไลน์ของแพทย์ด้วยผม
ผมลองหยิบมาถามท่านอธิบดีได้ไหมครับ

เขาบอกอย่างนี้ครับแพทย์คนหนึ่งเตือนว่าที่อุณหภูมิสี่สิบองศา
ถ้าคุณดื่มน้ำแข็งทันที หลอดเลือดขนาดเล็กอาจระเบิดได้
เพื่อนของเขาเพิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อล้างเท้าด้วยน้ำเย็น
จากนั้นดวงตาของเขามองไม่เห็นอย่างชัดเจน
มีเพียงหูเท่านั้นที่ได้ยินเสียง
แล้วเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

จริงอุณหภูมิร่างกายเรามันปรับตัวได้นะคะ
แล้วยิ่งถ้าตามข้อเสนออีกว่า
เพียงแค่อุณหภูมิที่เท้าหรืออะไรที่จะรุนแรง ครับ
เสียชีวิตน่าจะไม่เป็นขนาดนั้นนะคะ
ร่างกายเรานี่มันมีความสามารถในการปรับต่อตัวอุณหภูมิได้ระดับหนึ่งนะคะ
ครับอันนั้นอันนั้นก็เกินไปหน่อยเกินไป
แต่นี้ เขาบอกว่าอันตรายไม่ได้มีแค่จากการดื่มน้ำเย็นเท่านั้น เป็นนิดนึงค่ะ
แม้แต่การล้างมือล้างหน้าล้างเท้าด้วยน้ำเย็นก็อันตราย
คุณควรจะต้องไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายที่ร้อนกระทบ

คุณต้องใช้เวลาประมาณสามสิบนาที

และปรับเป็นอุณหภูมิในร่ม
ให้ดื่มน้ำอุ่นประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ไม่จำเป็นต้องลำบากขนาดนั้นนะคะคำแนะนำง่ายๆก็ กลับเข้าบ้าน
โดยทั่วไปเราก็นั่งพักสักครู่ใช่ไหมคะก็เป็นธรรมชาติปกติ แล้วก็ดื่มน้ำน้ำเย็นที่เป็นอุณหภูมิที่เราดื่มกันอยู่ถึงให้ใส่น้ำแข็งความเย็นมันก็เป็นความเย็นระดับหนึ่งฮะครับ
เมื่อไปแล้วแล้วท่านก็ส่วนใหญ่ก็จะลุกไปอาจจะไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำต่อ ใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นอันนี้เราปฏิบัติเป็นปกติ แต่ว่าอาจจะสังเกตดูอาการเราสักนิดนึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมถ้าเราเป็นคนสุขภาพดีปฏิบัติแค่นี้ก็ไม่ไม่น่ามีผลกระทบอะไรที่รุนแรงค่ะ ฮะ ครับ ฮะฮะร้อนมากๆเนี่ย

ถังแล้วอาบอาบน้ำเย็นมากๆแบบนั้นทันทีเนี่ย อันตรายไหมครับท่านอธิบดี คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าบ้านเราอากาศค่อนข้างร้อน อยู่แล้วเรากลับเข้าไปเรานั่งพักสักครู่แล้วก็ลุกไปไปอาบน้ำ ฮะ
ต่อให้เป็นน้ำน้ำเย็นยังไงความสามารถของเราในการอาบ
นึกออกไหมคะคือร่างกายเรามันก็จะ จัดการตัวเองอยู่แล้วปรับ
ใครจะไปอยู่ในน้ำเย็นจัดอย่างนั้นได้ในเวลานาน
ถ้ายังสติดีอยู่หมายความว่าไม่ได้ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ ฮะฮะ
เรื่องเรื่องน้ำการดื่มน้ำเย็น เขาบอกในวันที่อากาศร้อน
ให้หลีกเลี่ยงน้ำเย็นเพราะจะทำให้หลอดเลือดหดตัวอย่างรวดเร็ว
ที่จริงยิ่งร้อนมากคนก็อยากยิ่งหาน้ำเย็นอันนี้
อันนี้เป็นยังไงครับ
จริงหลักการของเราคือเรื่องอุณหภูมิของร่างกาย
เราไม่อยากให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยมันขึ้นสูงมาก
เพราะฉะนั้นวันที่อากาศร้อนมากถึงมีคำแนะนำหลายวิธี
การดื่มน้ำเย็นเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในหลายวิธีที่เราแนะนำ
เพื่อให้อุณหภูมิร่างกายเราอยู่ในกลับมาภาวะปกติมากที่สุด
จริงๆแล้วก็ทำทุกอย่างร่วมกัน
ไม่จำเป็นก็อย่าไปอยู่ตากแดดถ้าต้องออกแดด
ก็ให้มันมีอะไรปกป้องตัวเองสวมเสื้อผ้าให้มันปลอดโปร่งฮะ
หาเวลากลับเข้ามาพักแล้วก็ทำอย่างที่บอกค่ะ
นั่งพักสักครู่จะดื่มน้ำเย็นจะลุกไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำ

ครับครับฉะนั้นฟังดูในโลกออนไลน์ก็เกินไปหน่อย
กังวลวิตกมากเกินมากเกินเหตุไปหน่อย
อย่างที่คุณฟ้าพูดตอนต้นนะคะเราเป็นคนเมืองร้อน
ใช้ชีวิตให้สบายขึ้นกับอากาศร้อนสักนิดนึงน่าจะดีกว่า
เรื่องเรื่องอาหารการกินควรจะดูแลยังไงเป็นพิเศษไหมครับ
บูดเสียได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้น กินร้อนช้อนกลางที่เราคุยกันอืม
ตลอดจะต้องใส่ใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าบางทีตัวตั้งแต่อาหาร
ก็อาจจะไม่ค่อยสดแล้ว ปรุงเสร็จแล้วทิ้งเอาไว้ ฮะ
มันเสียง่ายนะคะเมื่อ ก่อนวางไว้นอกตู้เย็นครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้อากาศร้อนขนาดนี้เนี่ยไม่ไม่ถึงชั่วโมง อากาศ
เลี่ยงพวกกลุ่มที่มันเสียง่ายเช่นใส่กะทิ
อันนี้ก็จะทำให้มีปัญหาได้ง่าย
แล้วก็ตัวที่จะเจอบ่อยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องน้ำแข็ง
ที่มาจากแหล่งที่ไม่สะอาดหรือหรือมาจากแหล่งสะอาดแล้ว
จะมาเก็บในบรรจุที่ไม่สะอาดเช่นบางร้านใช่ไหมคะแช่กระป๋อง เครื่องดื่มด้วย
แล้วก็ตักใส่เป็นน้ำแข็งสำหรับบริโภคด้วยอันนี้ไม่ได้ค่ะ

ครับ ครับ โรคที่เขาเตือนกันมากก็คือ heat stroke ที่เรียกกันว่า โรคลมแดดอันนี้ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราเราควรระวังยังไง
อันนี้ต้องระวังค่ะอย่างที่บอกอุณหภูมิร่างกายเราประมาณสาม
สามสิบแปด สามสิบเก้า ก็เริ่มเพลียแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิน สี่สิบ องศาเนี่ยสูงเกินกว่า
ที่ร่างกายเราจะปรับตัวหรือรับมือได้อวัยวะก็จะเริ่มทำงาน
ไม่เป็นระบบที่แย่ที่สุดก็คือตัวหัวใจกับตัวหลอดเลือดใช่ไหมคะ
ที่มันจะทำงานมัน จะเต้นเร็วขึ้นแผ่วขึ้นเพราะฉะนั้น ครับ ฮะ
อาการที่สังเกตก็คือ มันเหมือนตัวเราร้อนแต่เหงื่อไม่ออก
ฮะฮะ อันนี้ต้องเริ่มระวังแล้วค่ะเราจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวร้อนจัด
บางคนจะเริ่มเพลียๆเหมือนจะเหมือนจะหมดสติ
ครับบางคนจะปวดศีรษะมึนงง
ถ้าท่านเจออาการแบบนี้ก่อนนะคะ ก่อนจะหมดสติ
อันนี้ต้องรีบเข้าที่ร่มนั่งพัก ครับ
ถอดไม่สบาย ใช่ ใช่ มันจะมีมีสัญญาณเตือนมีสัญญาณเตือนตัว ร้อน

แต่ไม่มีเหงื่อ เริ่มมึนๆงง
อันนี้ต้องต้องระวังแล้วค่ะ ครับครับ
คนที่ชอบออกกำลังกายจ็อกกิ้งเดินออกกำลังกายกลางแจ้ง
มีควรจะเตือนอะไรเขาไหมครับ
ขยับเวลาจริงเราแนะนำตอนเช้า
ออกกำลังกายนี่มันจะโดยหลักการมันจะเสียเหงื่อมากขึ้น ร่างกายก็จะขาดน้ำนะคะ
จะต้องจิบน้ำบ่อยขึ้น อันนี้ก็แนะนำในคนปกติที่ไม่ออกกำลังกายด้วยนะคะ
ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ ไม่ต้องรอจนหิวน้ำจัดนะ
มีอะไรที่ผมไม่ได้ถามและท่านอธิบดีอยากจะเตือนในภาพรวมอีกครั้งไหมครับ
ก็อยากให้ดูแลอย่างที่ว่าค่ะหนึ่งปรับตัวเราและความพร้อมที่จะรับมือกับอากาศร้อน
แล้วก็คอยสังเกตอาการระวังเรื่องการกินอาหาร
รวมถึงดูแลเรื่องอารมณ์ความรู้สึกให้ดี เดี๋ยว ถ้าตามกรมอุตุบอกมีวันร้อนจัดแล้วนะคะ
ครับ ก็หลังจากนี้น่าจะร้อนน้อยลงไปบ้างนะคะ ครับครับครับขอบขอบพระคุณท่านอธิบดีนะครับ ค่ะ
ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณครับ ท่านอธิบดีกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข แพทย์หญิงพันวิมลวิปุลากรครับ
วันนี้ก็มาแนะนำข้อพ่อพึงระวังในช่วงหน้าร้อนเออมีคนถามมาว่า ตับน่ะควรห่วงไหม
เพราะมีคนบอกร้อนตับแตกมันเป็นยังไง ไม่เกี่ยวกับร่างกายเลยครับ
ร้อนตับแตกก็คือว่าถ้าใครอยู่บ้านนอกเนี่ยเขาจะเอาใบจาก หรือไม่ใบตาลตะโนดเนี่ยมาทำเป็นตับ มุ่งหลังคา
พออากาศร้อนมากๆเนี่ยตัวตับมันจะโก่ง พอตับโก่งใบตับมันจะแตก
เขาเรียกว่าร้อนตับแตกคือใบตับมุงหลังคา ไม่ใช่ไม่ใช่ตับในร่างกายเราครับ
ก็ถามมาก็หาความรู้ก็เอาคำตอบมาให้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ครับนี่คุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาพอดีที่อำเภอบ้านฉางเนี่ยร้อนตับแตกเลยอาจารย์
ถือว่าเป็นความเข้าใจที่น่าสนใจนะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
ขีดเรื่องร้อนจริงก็เรื่องของสภาพอากาศร้อนนะครับ
ของเมืองที่ร้อนที่สุดในโลกด้วย ใช่คือเมื่อวานนี้ดิฉันเข้าไปดูค่ะ

รายงานอันดับโลกนะ จังหวัดเลยอยู่ในอันดับ ห้า ใช่ครับ
องศา อันดับหกคือจังหวัดมหาสารคาม

เท่าไหร่ฮะ สี่สิบสามจุดสาม องศา
ใช่ค่ะเท่ากันกับเถินลำปางเลยอยู่อันดับแปด
องศาเหมือนกันและอันดับที่สิบสามอยู่ที่สุโขทัยค่ะ
องศานะฮะส่วนอันดับหนึ่งที่ติดอันดับโลก
ก็อยู่ที่พม่านะครับก็ สี่สิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับ